วันแรกของการเปิดศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางแห่งแรกในประเทศไทยนะครับเป็นการ
เพื่อเป็นการตัดสินคดีโทษทางอาญาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเจ้าพนักงาน
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ประพฤติมิชอบทุกประเภท

ครับ ขอบคุณครับ คุณกอล์ฟครับ คุณดาวครับ

ควรจะต้องอธิบายเรื่องนี้หน่อยว่า
สารนี้จะเป็นยังไง
ชื่อว่าสารคดีอาญา
ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งกระบวนท่าในการที่จะเอาจริงเอาจัง
ซึ่งเป็นมะเร็งร้ายเป็นปัญหาของสังคมไทยมายาวนาน
ใส่งบประมาณลงไปเท่าไหร่มันก็ไปไม่ได้หรอกครับ
อันนี้เราก็ทราบกันมาดี สี่สิบห้าสิบ ปีที่ผ่านมาก็พูดกันมาตลอดกับเรื่องนี้
แต่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะเอาจริงเอาจังเนี่ย
ดูเหมือนว่ายังมีปัญหา
จนกระทั่งโดยรัฐมนูลของปี สองพันห้าร้อย
บรรยัติให้มีสารอาญา ของผู้ดำรงตำแหน่งคดีทางการเมือง
สารดีกา คดีอาญา ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเกิดขึ้น
หลังจากนั้นจะเห็นเลยนะครับว่า

คนดังอยู่ในคุกเยอะเลยครับตอนนี้

สารนี้ โป้งเดียวจอด คือไม่มีอุทธรณ์ไม่มีดีกา
ฉะนั้นกระบวนการตัดสินดำเนินการเนี่ยเร็ว
ศาล ศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ฉะนั้นเวลาพูดถึงศาลนี้เนี่ย ต้องจำไว้ว่าศาลอะไรศาลฎีกาอะศาล
สารดีกาถูกแล้วแผนกอะไรแผนกคดีอาญาของใคร
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองชื่อยาวนิดนึง
นักการเมืองออกนโยบายสั่งการ นักการเมืองเซ็นเองไม่ได้
คนเซ็นคนปฏิบัติเนี่ย คือข้าราชการ
โดยเฉพาะค่าระดับระดับสูงที่เกี่ยวข้อง
ประหลัดกระทรวงอธิบดีอะไรพวกนี้
แต่ว่าเวลาเรื่องมันแดงขึ้นมาเนี่ย
เขาเอานักการเมืองไปขึ้นศาลดีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเร็วเลยครับ

แต่เอ๊ะ ข้าราชการที่ร่วมมือด้วยรู้เห็นเป็นใจด้วย
รับปฏิบัติมาเนี่ย ทำไม ไม่ค่อยมีข่าวว่าไปติดคุกกับเขา
อันนี้ก็เป็นเพราะว่า ข้าราชการต้องแยกไปขึ้นศาลคดีอาญาทั่วไป
จำนวนคดีก็เยอะ ผู้พิพากษามีน้อย
คดีก็มากกว่าจะนำสืบ ไปถึงไหนถึงไหนนักการเมืองไปนอนรออยู่ในคุกแล้ว
ข้าราชการที่ประจำที่ร่วมมือ ยังไปไม่ถึงไหน นี่แหละครับ
จึงให้มีสารที่ชื่อว่าศาลอาดีศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
คราวนี้แหละ ข้าราชการคนไหนที่ไปร่วมมือกับนักการเมือง
นักการเมืองแยกมาฝั่งนี้ไปขึ้นศาลของนักการเมือง
ข้าราชการแยกมาฝั่งนี้ไปขึ้นศาลนี้โดยเฉพาะ
คราวนี้แหละจะตีคู่กันไปล่ะ
นักการเมืองติดคุกข้าราชการก็โดยสารไปด้วย
ไปใกล้เคียงกันละคราวนี้ เพราะว่าคดีมันจะเร็วขึ้น คดีมันจะเร็วขึ้น
สารที่ว่านี้ มีสองสารเท่านั้น ของนักการเมืองเนี่ยโป้งเดียวจอด
แต่ของข้าราชการเนี่ย อุทธรณ์ได้ มีก๊อกหนึ่งอุทธรณ์ได้
ดีกาได้ไหมดีกาก็ได้เว้นแต่เป็นเงื่อนไข
กรณีพิเศษจริงถึงจะดีกาได้
ฉะนั้นพอแยกออกมาอย่างนี้จะเห็นเลยว่า
การเอาโทษการพิจารณาคดีทุจริต ก็จะเร็วขึ้น
จากนี้ไปก็จะเร็วขึ้นเนี่ยวันนี้ศาลเริ่มเปิดทำการวันนี้
แต่ถึงแม้ว่าจะเปิดทำการวันนี้ก็ไม่ใช่ว่า ไปนั่งรอรับคดีใหม่วันนี้นะ
จะโอน เจ็ดสิบกว่าคดี ที่อยู่ในศาลปกติเนี่ยมา
ที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการมานี่เลยโอนมา
บางคดีเนี่ยสืบพยาน โจทย์ ไปเกือบเสร็จแล้ว

ฉะนั้นพอโอนมาไม่กี่วันเนี่ย
น่าจะมีการนั่งพิจารณาตัดสินคดีกันบ้าง
เร็วนี้แหละครับคงจะได้เห็น
นี่ก็เห็นเขาคาดการณ์กันว่าคดีที่สืบพยานโจทย์เสร็จแล้ว
ก็คดีที่เกี่ยวข้องกับอดีตผู้ว่าการท่องเที่ยว
ตอนนั้นที่ถูกกล่าวหาว่าไปรับเงินสินบนหกสิบล้านบาท
ฝรั่งก็จะมาจัดเทศกาลภาพยนตร์ที่กรุงเทพ

นี่ได้ยินว่าคดีนี้ จะเป็นคดีประเดิม
ที่จะเกิดขึ้นในศาล
นี่แหละศาลอาญาคดีทุจริตและปราบประพฤติมิชอบกลางนี่แหละ
ถือว่าเป็นข่าวดีไหมครับเป็นข่าวดี
เพราะว่าความยุติธรรมถ้ามาช้าเกินไปเหมือนไม่ยุติธรรม
นักการเมืองไปติดคุกค่าราชการที่มีเอี่ยวด้วย

พอคดีหายไปเลยคนก็บอกเห็นไหม
นี่แหละโกงก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร

เป็นข่าวไปแล้วผ่านไปแล้วสิบปียังไม่มีการลงโทษ
ไปลงโทษเอาปีที่สิบเอ็ดปีที่สิบสองคนลืมหมดแล้ว
แต่ถ้าลงโทษกันเร็วเนี่ยคนจะจำ จะได้รู้จักเข็ดหลาบ
นี่ก็ ต้องตามเรื่องนี้กันเป็นกรณีพิเศษว่า เรามีศาลใหม่แล้ว
หลังจากนี้ไปก็จะเห็นกระบวนค่าของการกระบวนท่าของการตัดสิน ว่าคดีไหนจะเจอก่อน
ทั้งในสภาปฏิรูปทั้งในสนช ทั้งในอะไรต่อมีอะไรที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ยังมีคนที่เขาติดตามเรื่องนี้เขายังแคลงใจอยู่เยอะว่า
ตัวเลข การเรียกเก็บเงินใต้โต๊ะ สำหรับโครงการสำคัญสำคัญเนี่ยยังสูงอยู่นะครับ
การประมูลงาน ของกรมไหนก็ตามแต่ที่เป็นเงินก่อสร้างเนี่ย
เขาบอกว่ายังมีการจ่ายใต้โต๊ะมากอยู่ ไม่รู้จะทำยังไง
เพราะว่าระหว่างคนรับกับคนจ่าย ถ้ารู้เห็นเป็นใจกันเนี่ย ไม่มีข่าวหรอก
เพราะเขาตกลงกันได้ เว้นแต่ว่ามีคนไปร้อง
แล้วก็มีหลักฐานบางอย่าง ให้มันสามารถเอาโทษได้

คนรับเนี่ยมันรับไม่ได้หรอก
ถ้าคนที่ให้ไม่เอาเงินไปจ่าย

หรือเปล่า ที่มันเป็นประการเป็นกำแพงกั้น ไม่ให้คนที่จ่ายสินบนเนี่ย
กล้าไปเปิดเผย เพราะเกรงว่าไปเปิดเผยแล้วตัวเองโดนด้วย
ลองกลับกันถ้าสมมุติคนจ่ายสินบน ไม่ถูกลงโทษ แล้วจะเป็นยังไง
เออ วันดีคืนดีเนี่ยเขาเจ็บใจที่ว่าเขาไม่ได้งาน
แล้วถูกเรียกสินบน เขาอาจจะไปให้การเป็นพยานก็ได้
ว่าเขาประมูลงานกรมทางหลวง
เขตนั้นเขตนี้เรียกเขามาเท่านั้นเท่านี้
อ้างว่าจะเอาไปให้อธิบดีนี่สมมุตินะ
เอาไปให้อธิบดีเท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์
รัฐมนตรีที่คุมอยู่ได้เท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์
แล้วถ้าสมมุติเขากลับลำขึ้นมาที่จะไปอธิบาย เป็นพยานให้ศาลเนี่ย ได้ไหม
ถ้าได้เนี่ยมีคนบอกโอ้ยมีคนอาจจะเดินขึ้นไปให้การเยอะนะ
มัดตัวติดคุกกันมากกว่านี้เยอะ แต่นี้ไม่ได้
เพราะว่าถ้าไปให้การอย่างนั้นตัวเองเป็นคนจ่ายเงินค่าสินบน
โดนด้วยนี่ครับ โดนทั้งโดนทั้งคนให้และคนรับ
จึงมีหลายคนบอกว่าเราควรจะแก้กฎหมายไหม กฎหมายเนี่ย
แก้ให้คนให้สินบนในบางกรณีเนี่ยถ้าเขาออกมาเปิดเผย
ออกมาเป็นพยานให้การในศาลว่าเขานี่แหละ ถูกเรียกเก็บเงิน
แลกกับโครงการทำถนนที่นั่นที่นี่งบประมาณเท่านั้น
เท่านี้เรียกกี่เปอร์เซ็นต์ คนที่เรียกจะเอาไปให้ใครอะไรยังไง
ได้ไหมล่ะครับ ถ้าได้เขาบอกว่าจะมีคนกล้าหาญ ที่จะไปให้การกับศาล
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเอาเป็นว่า วันนี้ วันที่สามตุลา
จากนี้เป็นต้นไปศาลจะมีสารขึ้นมาใหม่
ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
เราก็นั่งดูกันว่า คดีที่ตัดสินคดีแรก จะเป็นคดีอะไร
อันนี้ก็นำมาขีดเส้นใต้วันนี้ครับ
การมีสารนี้ขึ้นมาจะทำให้ผู้ที่คิดหรือเคยคิดจะทำผิดน้อยลงได้ไหมฮะ
น่าจะชะงักได้บ้างเพราะแต่ก่อนมันช้าไง มันช้า ครับ ค่ะ
โอ้โหกว่าจะตัดสินตายไปแล้วก็มี

คนลืมไปแล้วก็มีแต่สารนี้

นักการเมืองแยกไปประตูซ้ายเข้าคุก
ข้าราชการแยกประตูขวาเข้าคุก